ดูความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
กรณีนายธวัฒน์สุขสังขารอายุหกสิบสามปีที่มีอาชีพรับเหมาต่อเติมบ้านเนี่ยค่ะ
ขับรถกระบะไปส่งภรรยาที่หน้าโรงเรียนนครหลวงอุดมรัฐที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จังหวะที่ภรรยาเปิดประตูรั้วของโรงเรียนเดินเข้าไปมีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วก็ยิงใส่นายธวัฒน์จนเสียชีวิตพยานที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงปืน
ตั้งสี่นัดแน่แต่ภรรยาบอกว่าไม่เห็นคนร้ายนะเพราะเป็นจังหวะที่กำลังหันหลังให้
รั้วของโรงเรียนเพื่อจะเข้าไปขายของในโรงเรียน ก็เอกใจว่าเอ๊ะทำไมสามีไม่ขับรถเข้ามาสักที ครับ
เดินไปดูอ้าวสามีถูกยิงเสียชีวิตแล้วช่วงจังหวะที่มีการจัดงานศพอะไร
ภรรยาก็ร้องไห้ไปงานศพทุกคืนแต่ไปไปมามาตำรวจสืบสวนสอบสวนจับมือปืนได้
มือปืนบอกว่าก็คนจ้างวานไม่ใช่ใครที่ไหนอะก็ภรรยาของผู้เสียชีวิตอะ เนี่ยค่ะ
คือตำรวจเขาจับกลุ่มตัวนายมนตรีหรือในก๊อตชมถนอมอายุยี่สิบแปดปี
เป็นมือปืนนะคะคนนี้ได้ก่อนใครเลยแล้วมือปืนคนนี้ซัดทอดว่า
นางประพัดศรโทประยูนอายุหกสิบสองปีภรรยาของผู้เสียชีวิตนี่แหละเป็นคนว่าจ้าง
แล้วนายสารวุฒิทรงโฉมอายุสามสิบแปดปีลูกเขยของนางประพัดศรเป็นคนใช้จ้างวาน
และนายตะวันหรือบอลสีเหลืองอายุสามสิบปีเป็นคนจัดหามือปืน อืม
มือปืนคนนี้สารภาพหมดเลยบอกว่าเขาจ้างแสนหนึ่ง
ไม่รู้สาเหตุหรอกว่าสาเหตุคืออะไรเขามีอาชีพมือปืนนี่
ได้เงินก็ไปยิงให้ อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ครับ
พร้อมตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนเขาก็แถลงเหตุการณ์นี้นะคะ
สรุปว่าคนที่ร่วมก่อเหตุกันทั้งหมดมีอย่างน้อยห้าคน

คนแรกคือมือปืนนะคะนายมนตรีหรือก๊อต
โดนข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
คนที่สองคือภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะนางประพัดศรเป็นผู้ว่าจ้าง
ข้อหาก็คือร่วมกันก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิดฐานฆ่าผู้อื่นด้วยการใช้จ้างหวาน
คนที่สามนายสารวุฒิอายุสามสิบแปดปีเป็นลูกเขยของนางประพัดศร
ข้อหาก็คือเป็นผู้ใช้จ้างวานก่อให้ผู้อื่นกระทำผิดฐานฆ่าผู้อื่น
คนจัดหามือปืนนายตะวันหรือบอลอายุสามสิบนะคะอันนี้โดนข้อหา
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนายตะวันคนนี้ติดต่อเข้ามอบตัว
แต่ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา นายอภิชาติหรือต้อม
ทำหน้าที่ชี้เป้าและรับเงินค่าจ้าง นายสราวุธหรือดิษเซนเจริญ
ทำหน้าที่ขี่รถจักรยานยนต์นี่คือผู้ร่วมก่อเหตุทั้งหมดที่ตำรวจเขา
สืบสวนสอบสวนจนรู้ว่าใครร่วมกันก่อเหตุบ้าง

ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะนางสาวประพัดศรเนี่ยนะคะ
นางประพัดศรเนี่ยนะคะเขารับสารภาพ
ว่าสาเหตุที่ต้องว่าจ้างให้ไปฆ่าสามี
เพราะมีปัญหาความขัดแย้งภายในครอบครัวมีปากเสียงทะเลาะกัน
เวลาสามีเมาชอบข่มขู่ตลอดก็เลยทนไม่ไหว
ติดต่อให้นายสารวุฒิลูกเขยเนี่ยจัดหามือปืนมายิงสามี
เคยติดต่อให้จัดหามือปืนมายิงสามีแล้วครั้งหนึ่งนะ ครับ แต่ตอนนั้นเนี่ย
หามือปืนไม่ได้ ไม่มีใครกล้ารับงาน ซึ่งถือว่าความผิดสำเร็จแล้วนะคะ อืม
ในส่วนนี้นายสารวุฒิก็เลยถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีไปด้วย
อันนี้เป็นครั้งก่อนครั้งเก่าครับทีนี้ค่ะนางประพัดศร
ภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าไปรู้จักกับนายตะวัน
ก็เลยติดต่อนายตะวันให้ฆ่าสามีไม่ใช่แค่แสนเดียวนะสองแสน
แต่นายตะวันไม่รับงาน ก็เลยไปติดต่อนายมนตรีหรือในก๊อตมือปืน
และนายสารวุฒิหรือในดิต ให้ทำหน้าที่ขี่รถจักรยานยนต์
ก๊อตเนี่ยเป็นคนยิงสารวุฒิขี่จักรยานยนต์
แล้วก็จัดหาอาวุธปืนและรถจักรยานยนต์ในการก่อเหตุด้วยครับ
ก็เลยตอนนี้มีผู้ต้องหาที่หลบหนีอยู่ก็คือ
อภิชาติหรือในต้อมที่ทำหน้าที่ดูหน้างานชี้เป้ารับเงิน
นายสารวุฒิหรือดิตทำหน้าที่ขี่รถจักรยานยนต์
อันนี้ค่ะเขาทำกันเป็นขบวนการแบบนี้อืมเนี่ย
มนตรีมือปืนก็บอกว่าถูกว่าจ้างให้มาก่อเหตุยิงจริง
เคยก่อเหตุแล้วครั้งหนึ่งด้วยแต่ไม่สำเร็จเพราะไม่เจอตัวผู้ตาย
คือพยายามมาหลายครั้งดูสิจนมาก่อเหตุซ้ำเช้ามืดแปดกุมภาพันธ์
ก่อเหตุเสร็จก็หลบหนีไปสุดท้ายก็จับได้ เออดูสิ เออไม่น่าเชื่อนะ
แต่ก็ผู้ตายเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะชี้แจงอะไรแล้วนะอืม
ผู้ต้องหาที่เป็นภรรยาก็อ้างว่าชอบทำร้ายเขา